ห้ามแล้วแต่ห้ามไม่ไหวคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามจะเข้าไปห้าม
ยกมือไหว้ก็แล้วขอร้องทุกอย่างให้อีกฝ่ายหยุดนะครับ
ซึ่งต่อมาตำรวจก็มาระงับเหตุ
ขณะที่นายธีรพัฒน์คนเจ็บได้เล่าแบบนี้คุณผู้ชม
บอกคนก่อเหตุผมรู้จักอาทิตย์อินทวันหรือก๊อฟอายุยี่สิบแปดปี
แคมป์เดียวกันนี่แหละแต่ไม่ได้สนิทกันนะพี่
แต่ตอนนั้นสังเกตว่าก๊อฟมันเมาหนักแล้ว
แล้วเดินถือขวดเบียร์ปรีเข้ามาหาเขา
ก็ไม่คิดว่าก๊อฟจะใช้ขวดเบียร์ฟาดมาที่หัวของเขา
เพราะดีนะเขาหลบได้ยอมรับว่าก็ป้องกันตัว
มันก็ต่อยตอบโต้ไปนั่นแหละแต่ก๊อฟเนี่ยจู่นะครับ
ไปพาพวกมา พวกของในก๊อฟมีสามคนเข้ามารุมทำร้าย
ซึ่งหนึ่งในนั้นคือในสงบเป็นพ่อของในกอล์ฟ
ต่อมาตำรวจจับในกอล์ฟได้ครับไปดำเนินคดีในข้อหา
ทำร้ายร่างกายแล้วก็ปล่อยตัวไปอ้าวแล้วทำไมอีกสามคนน่ะ
อีกสามคนไม่ถูกจับอะลองฟัง ผู้ผู้บาดเจ็บดูก่อนครับ
มองหน้ากันปกติตามคนเดินผ่านกันครับ แต่ตอนเรามองหน้าเขาถามว่ามองหน้ากูทำไมแล้วมองมา เขาตีเลย ไม่ครับ
ทักว่าเอ๊ะทำไมไม่จับอะไม่จับอีกสามคน
ตำรวจเชิญตัวสามคนที่เหลือมาเลยครับ
ก็มีนายสงบอินทวันนายนรงนีระโคตรนะครับ
ผู้สื่อข่าวถามนายสงบก็เล่าบอกว่า

เด็กกินเหล้ากินเหล้า

เรื่องงานเรื่องอะไรเราก็ไม่รู้หรอก
ไม่แล้วทำไมลูกเราถึงเอามีดไปแทงเขาเพราะอะไร

มันก็มีท้าทายกันนั่นแหละ

มีปัญหา
ก่อนหน้านี้ใช่ไหม ไม่รู้เราไม่รู้
เมืองต้นตำรวจสอบปากคำผู้ก่อเหตุทั้งสามคนเพิ่มนะครับ
แล้วแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย

ต้องรักษาเกินยี่สิบวันนะครับ
ก็จะแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ